และคุณผู้ชมรู้ไหมว่าแคร่ทำยังไง แคร่มันไม่ใช่แคร่ธรรมดาแน่ๆ เพราะมันยากนะ เออ มัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่นี้แน่นอน แคร่ไม้ไผ่เนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วมันยากง่ายขนาดไหนบอกเลยว่า
ตามกันได้กับช่วงของตลอดตะลุยถิ่น
หัตถกรรมไม้ไผ่หรือเครื่องจักษานที่เกี่ยวข้องกับไม้ไผ่ที่ค่อนข้างมีความหลากหลาย
และทำมาอย่างยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี
ต้องมาที่นี่ค่ะบ้านไซงามตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
โดยเฉพาะงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่อย่างแคร่ก็เป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไซงามได้เป็นอย่างดีเลย
แคร่หนึ่งตัวราคาส่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ชาวบ้านในชุมชนก็จะแบ่งกันทำตามขั้นตอนการเตรียมงาน
ตั้งแต่ฝ่ายตัดทอนไม้ไผ่ฝ่ายทำส่วนประกอบทั้งขาไม้ล็อกขาผ่าซีฝ่ายยิงแผ่นกระดาน
เรียกได้ว่าทำกันเป็นแผนกเลยนะคะ
ที่เห็นนี่ก็คือแค่นะครับแค่ที่เขานั่ง ตามชายหาด ค่ะ
หรือตามน้ำตกเนี่ยที่เวลาตองไปเที่ยวนั่งเนี่ยแหละชุดนี้อะไรที่เขาทำ อันนี้ก็แค

ไปไหนเลยเนาะเอออันดับแรกเราไปเลือกไผ่เนาะ พอมาเลือกเสร็จ ค่ะ
ปุ๊บเขาจะวัดขนาดตามที่ต้องการ เห็นไหมนี่ก็ทำอะไรอยู่เห็นไหม การวัด

ใช้ไม้ ใช้ไม้ไผ่ของเราเนี่ยแหละครับ
เป็นตลับ เมตรเป็นเป็น เป็นไม้บรรทัด อ่า ใช่
เป็นไม้บรรทัดเนี่ยแหละครับเขาจะวัดมาตรฐานไว้เลย
ได้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปหลังจากวัด
วัดไซส์ที่จะทำขั้นแล้วต้องทำเอง

ผู้ใหญ่ยาชวนให้ใบตองลองทำแคร่ค่ะ
จากไผ่สามขนาดนำมาประกอบกันให้เป็นแคร่
เริ่มจากการทำส่วนประกอบของแคร่ก่อน
เห็นขนาดนี้แล้วมันก็อาจจะไม่ได้ยากจนเกินไป
งั้นเดี๋ยวขอลองตอกดูแล้วกันว่า
ไม่รู้จะวงกลมสี่เหลี่ยมหรือจุดเดียวอะลองดูแล้วกันค่ะ
ส่วนประกอบแรกที่ใบตองทำเป็นคานของแคร่ค่ะ
ต้องตอกไม้ไผ่ให้เป็นรู
แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของช่างแต่ละคนด้วยนะคะ
ว่าจะตอกรูให้เป็นสี่เหลี่ยมหรือจะตอกรูให้เป็นวงกลม

จะต้องเตรียมงานด้วยการทำส่วนประกอบต่างตั้งแต่ขา
ไม้ล็อกขาแผ่นกระดาน
ทุกส่วนประกอบล้วนเป็นค่าแรงทั้งหมดเลยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่จะคิดค่าแรงเป็นชิ้นนะคะ
อย่างการทำแผ่นกระดานค่าแรงตัวละ สิบสาม บาทค่ะ
ทุกคนต่างก็ต้องใช้ความชำนาญในการรู้เร่ง

เท่าที่รู้มาช่างที่ชำนาญขั้นต่ำที่ทำได้ต่อวัน

ก็เท่ากับว่าหนึ่งวันรายได้ก็ไม่ต่ำกว่าสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วค่ะ
ไปมาต่อเลย

นี่นี่กำลังผ่าอยู่นี่เห็นไหม
ไม่ต้องสนใจมานี่เลยมานี่เลยมา

อันนี้ที่ขนาดที่หลายไซส์เขาแปรรูปมาแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูว่าพอขึ้นโครงสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย

ใช่ ใช่ครับเอามาเรียง เป็นแพใช่ไหม

สมัยก่อนจะใช้ตะปูในการตอกลงไปค่ะ
แต่ด้วยยุคสมัยนี้ความต้องการแคร่เพิ่มมากขึ้น
เพื่อให้ทันต่อการส่งขายในตลาด
การเลือกแม็กลมก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ

เพื่อให้เป็นเป็นลายที่ต่อเนื่องกัน
ไม้ไผ่หนึ่งกระบอกเนี่ย จะผ่า ได้ได้กี่
ได้กี่ได้สี่ สี่เส้นอ่านะครับเขาเรียกว่าผ่าผ่าสี่ สี่เส้น
เดี๋ยวจะให้ลองยิงดูแล้วเดี๋ยวก่อนเอ้าลอง
เรียงเมื่อกี้ตอกไม่สำเร็จแล้วต้องให้เรียง อ่าอ่าเรียงไงให้ เรียงก็ไม่น่าจะสำเร็จอะพี่
สังเกตดูดูที่ปลายก่อน ต้องเรียง
ดูให้มันอยู่ในแนวแนวกลาง อ่าบางทีเราจะใช้ตัวนี้ช่วย สนุกแล้วทีตัวเนี้ย นะ เออ สนุกแล้วไม่ กลับบ้านแล้ววันนี้ การเลือกใช้แม็กคู่ข้อดีก็คือเวลานั่ง
กางเกงของเราจะไม่โดนเกี่ยวนั่นเองค่ะอย่างเมื่อก่อนใช้ตะปูก็จะมีการเกี่ยว
สบายมากขึ้นนั่นเอง ผ่านไหมคะ ผ่านไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แบ่งค่าแรงด้วยนะ ไม่ถึง ให้สะให้สามบาท สามป้องสามบาท ใช่ เพราะว่าตัวแค่เนี่ยถามว่ามันเป็นหัตถกรรมไม้ไผ่ที่ ห้าสิบบาท สามป้องสามบาท สามป้องสามบาท
ทำจำนวนค่อนข้างเยอะ กว่าจะได้งานหัตถกรรมแต่ละชิ้นงาน
ต้องอาศัยความชำนาญมากๆเลยค่ะ ซึ่งในหมู่บ้านไทรงามก็จะมีทั้งปราชญ์ชาวบ้าน ช่างฝีมือที่ช่วยกันสืบทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น